เขาบอกว่าแม่ตะเคียนไปเข้าฝันชาวบ้านว่าอยู่ใต้น้ำนานมาก
หนาวมากอยากจะขึ้นมาอยู่กับลูกสาว
งานนี้ร้อนถึงเจ้าหน้าที่นะคะต้องมาช่วยกันตามหาค่ะ
เขาได้รับการร้องขอจากชาวบ้านให้ลงไปช่วยงมหาต้นตะเคียน
ทำเป็นเล่น นี่ เออ
การที่จะลงไปงมเนี่ยต้องมาแบบชุดเต็มอย่างนี้นะ

มากันเป็นนั่นแหละเป็นเท่าไหร่นะ
ไปต่อนะคะหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยเขาฝันว่า
แม่ตะเคียนไปเข้าฝันเด็กในหมู่บ้านนะ
ว่าอยากจะขึ้นจากน้ำเพราะว่าอยู่ในน้ำหนาวมาก
อยู่เป็นร้อยปีแล้วแล้วก็อยากจะขึ้นมาอยู่กับลูกสาว
ลูกสาวเนี่ยคือเจ้าแม่สบายเงินเจ้าแม่สบายทอง
และนำขึ้นมาจากลำห้วยเมื่อกี่ปีแล้วนะ

อะวินโดไม่ทันอีกแล้ว เดี๋ยวตีรวบยอดทีเดียว

คุณนับคะแนนไว้นะซึ่งในฝันเนี่ยเจ้าแม่ตะเคียนบอกว่า
อยากจะขึ้นมาก่อนวันที่ห้ากุมภา
ซึ่งเนี่ยก็ได้มีการช่วยกันงมหานะคะเนี่ย
แล้วก็มีการมาชี้จุดที่แม่ตะเคียนสบายเงินสบายทองขึ้นมาเมื่อกี่ปีนะ
เมื่อกี้บอกไปแล้ว

สี่นับนับได้สี่ละ
ประดาน้ำเขามีการจุดทูปขอขมาแม่ธรณีนะคะ
แล้วก็ลงไปมุดเหมือนลงไปดำน้ำเนี่ยค่ะ

ท้ายเจอท่อนตะเคียนห้ามกลางความดีใจของชาวบ้าน
เขาอัปเดตว่าจะมีการประสานรถแบ็คโฮลขึ้นมาดึง
แต่ล่าสุดของล่าสุดของล่าสุดกว่านี้ ยังไง

นำภาพมาให้คุณผู้ชมดูว่าท่อนตะเคียนที่ไปงมหาดำกันขึ้นมา
จุดที่ชี้ไปเนี่ยรูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นแบบไหน
แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกไหมที่มีเด็กหลายคนในหมู่บ้านฝัน
แล้วไปชี้จุดว่าจุดตรงนี้แหละเป็นจุดที่เคยเจอแม่สบายเงินแม่สบายทอง
แล้วก็ดันไปเจอจุดที่เขาบอกว่าสบายเงินสบายทองเนี่ยเป็นลูกสาว
อันนี้คือเป็นต้นแม่ใช่หรือเปล่ายังไงไม่แน่ใจ
นี่ดูพี่บรรดานักประดาน้ำเขาอธิบายภาพแบบนี้เลยอะค่ะ
ก็ต้องใช้รถแบ็คโฮลมาดึงด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกัน
จ้า ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องความเชื่อนะเราต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะเดี๋ยว รอลุ้นค่ะ